กรณีของน้องปลื้มค่ะเหยื่อกระสุนนะคะ
อายุ สิบสอง ปีที่เสียชีวิตในงานแสดงดนตรีรถแห่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ทางด้านแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมั่นใจว่าตำรวจจะจับคนร้าย
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ภายหลังจากกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทและยิงกันในงานวันเกิด
ที่เจ้าภาพจ้างวงดนตรีรถแห่มาแสดง
ที่วัดบ้านหนองอีโตงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ทำให้เด็กชายเปรมณัชสารพลหรือน้องปลื้มอายุสิบสองปี
ซึ่งไม่รู้อิโนอิเน่เพราะไปเที่ยวงาน

ถูกลุกหลงยิงเข้าที่ซี่โครงด้านขวาทะลุออกด้านซ้าย
โดนหัวใจฉีกขาดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยครอบครัวได้ทำพิธีชาปนกิจศพน้องปลื้มไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้ยังมีนายรังสรรผะเดิมอายุยี่สิบแปดปี
ถูกยิงเข้าที่แขนขวาจนกระดูกแตก
และนายนัทวัฒน์วิเชียนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกยิงเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัด

ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ยังไม่สามารถจับนายทรงชัยสายเงินหรืออีทอายุ ยี่สิบห้า ปีผู้ก่อเหตุได้
โดยนางวาสนาวาปิเนแม่ของน้องปลื้มบอกว่า
จนถึงวันนี้ก็ยังคงมั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายให้มารับโทษได้
และยังฝากบอกคนร้ายอีกว่าขอให้รีบมอบตัว
เพราะไม่ว่าคนร้ายจะหนีไปที่ไหนตำรวจก็ตามจับได้อยู่แล้ว
และถ้าหากมามอบตัวแม่ของน้องปลื้มก็ยินดี
ที่จะให้คนร้ายมากราบขอขมา
เนื่องจากไม่อยากจองเวรจองกรรมและพร้อมอโหสิกรรมให้
เขาก็บอกว่าเขาออกไม้จับแล้วนะ
กำลังจะสืบอยู่ให้สืบไปกดดันพ่อแม่เขา
อย่างนี้ค่ะเขาก็ช่วยตามจับค่ะ
ก็มั่นใจขึ้นค่ะค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
คนร้ายนะคะมามอบตัวเถอะหนูหนีไม่พ้นหรอก หนูทำแบบนี้ไม่มีใครรับเราได้หรอก
เรามามอบตัวแล้วก็มารับผลกรรมที่ก่อไว้นะคะอย่าหนีเลย
ด้านนายนัทวัฒน์วิเชียนคนเจ็บตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลวังหินจังหวัดศรีสะเกด
โดยเจ้าตัวได้เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่า
ในคืนวันเกิดเหตุตั้งใจจะไปดูการแสดงดนตรีจากรถแห่
พอถึงเวลาใกล้เลิกงานก็กำลังจะกลับบ้าน
ก็เห็นว่าผู้ก่อเหตุกำลังใช้ปืนยิงสาดไปตามที่ต่าง
พอผู้ก่อเหตุเห็นตนก็หันปากกระบอกปืนเข้ามาหา
ก่อนจะลั่นไกยิงสามนัดจนตนได้รับบาดเจ็บ

อีกทั้งในคืนวันเกิดเหตุตนเองก็ไม่ได้ทะเลาะ
หรือมีเรื่องชกต่อยกันแต่อย่างใด
ตอนท้ายที่ว่าเขาจะเลิกเล่น

พากันเดินออกมาก็มามีเรื่องกันกับคนที่ยิง
ครับเขาก็พอเจอปุ๊บเขาก็ยิงเลย

ไม่ไม่เคยมีครับไม่เคยรู้จัก
ขณะเดียวกันญาติของผู้ก่อเหตุได้บอกว่า
หลังจากที่เกิดเรื่องนายอีทก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย
อีกทั้งนายอีทมักจะไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
จะย้ายไปอยู่บ้านญาติคนนั้นทีคนนี้ที
แต่นิสัยส่วนตัวของนายอีทลึกเป็นคนจิตใจดี

แต่ด้วยความที่ไม่ได้เรียนหนังสือและการคบเพื่อนเกเร
ทำให้มีนิสัยที่เปลี่ยนไป
ว่าเขาดีไหมจิตใจเขาเป็นคนที่ดีนะรักเด็กเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยกับคนแก่คนอะไรกับ ไอ้เนี่ยแกแกก็ไอ้นี่ดีอยู่ คือคือลึกๆเนี่ยความกตัญญูเขามีสูง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพลตำรวจตีสันติเหล่าประทาย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษ
ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด
ลงพื้นที่ร่วมกับชุดสืบสวนสพวังหิน
เร่งติดตามคนร้ายให้เร็วที่สุด
สราวินสุสิงห์ถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน